ออกงานอีเวนต์ครั้งแรกหลังจากที่จำได้ไหมคะ
เดินหนีไปร้องห่มร้องไห้ตอนนั้นเนี่ยแหละค่ะ

ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะคะก็คือแจ้งในงานเลยว่าน้อง

แต่ว่านักข่าวก็คือไปกันหลายสำนักนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วน้องก็ตอบนะคุณผู้ชมค่ะ

น้องก็จะมาเคลียร์ด้วยนะคะที่พีชพัชระ

ตอนนั้นที่มีเรื่องแท็กไอจงไอจีโพสต์
ที่แบบว่าครอบครัวจีราธิวัฒน์เนี่ยค่ะ

วันนั้นน้องบอกว่าน้องก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ที่ร้องห่มร้องไห้แล้วก็เดินออกจากวงไป

ไปฟังทั้งหมดนะคะจากน้องแพทิเซียกูธ

จริงหนูต้องขอโทษค่ะ

จริงหนูแค่รู้สึกว่าเราเรา

อารมณ์แบบเดี๋ยวเราคุมตัวเองไม่อยู่
เรื่องมันก็ควรจบมาสักพักแล้วอะค่ะ

ก็ได้เห็นตามข่าวค่ะ ก็ก็ไม่ เรามีความกังวลหรืออะไรยังไงบ้างไหม
กังวลอะไรอะคะว่าหนูก็ต้องทำให้

ของเราไปอะค่ะ คุณพี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดินออกไปนั่นเองนะคะแต่พี่ป้อมวินิตนะคะ

ให้กำลังใจน้องพี่ป้อมพี่นิดช่าง

แพทิเซียตั้งแต่เล่นเคยเล่นเป็นลูก

จะให้กำลังใจขนาดไหนไปฟังพี่ป้อมเลยค่ะ

ตั้งแต่น้องเล่น เป็น

ตัวที่ยังแบบกระเตงเข้าเอวได้

เขาจะมาเล่าให้ฟังน้องนี่น่ารักมาก
แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่
ก็คือตอนแรกคือเราเห็นใจเขาก็คือ
น้องก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีแบบมีความรู้สึก

ให้กำลังใจน้องนะก็พูดกับแม่น้อง
แล้วก็เราก็จะบอกว่าแต่อย่างหนึ่งคือขอชื่นชม

พี่ว่าน้องเขาประคับประคองแบบ
คำพูดได้แบบดีมาก
สำหรับคนอายุเท่านี้ แพทริเซียก็อายุยี่สิบสองเองนะคะ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปค่ะต้อง